แก๊งนางฟ้าในตำนานมีหกท่านด้วยกัน
ประกอบไปด้วยคุณแอนอลิชานะคะคุณวุ้นเส้นพอลล่านานาเจนนี่แล้วก็เจนสุดา

วันเกิดพอลล่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมาค่ะ
ซึ่งอย่างที่บอกไปนะคะตอนนี้ทุกคนก็มีภาระหน้าที่นะคะ
มีครอบครัวนะคะบางคนก็อยู่ต่างประเทศด้วยนะคะ
ซึ่งพอลล่าเนี่ยค่ะอย่างที่บอกไปอยู่ต่างประเทศค่ะ
แต่ว่าล่าสุดนะคะเธอบินกลับมาแล้วค่ะ

มาดูลูกสาวไงเดินแบบเนี่ยค่ะ
บินกลับมาเที่ยวประเทศไทยพร้อมกับลูกสามคนค่ะ

เพราะว่าภาพล่าสุดเนี่ยก็คือขาดคุณแม่เจนนี่ไปนะคะ

ซึ่งพอลล่าก็บอกนะคะว่าจริงมันเป็นเรื่องยากมาก

เพราะว่าทุกคนตอนนี้อย่างที่ทราบมีหน้าที่ต้องทำค่ะ
แต่ไม่ต้องห่วงค่ะก่อนเธอบินกลับค่ะ
จะมีปาร์ตี้พูดคุยกับเพื่อนแน่นอน

ภาพรวมยากมากกว่าจะรวมตัวกันที
แต่ส่วนมากก็เจอคนนี้วันนี้คนนู้นวันนี้

แต่ว่ารวมทุกคนนี้ยากมาก

เรียกว่าทำตามคุยกันอยู่ใช่ไหม

แต่ว่าแต่ละคนแบบว่า

ที่เห็นวิ่งเมื่อสักครู่นี้ลูกคนเล็กนะคะ

คือนางก็เป็นคุณแม่ที่แบบสวยมากจริงนะคะ
ถามพูดถึงเรื่องลูกใช่ไหม
ตกลงจะมีลูกคนที่สี่หรือเปล่า
ตอนแรกเราก็นึกว่าสามคนก็เยอะแล้วนะ
คำตอบคือเตอร์ไพรส์มากบอกว่าไม่ปิดอู่นะจ๊ะ
เร็วนี้นะคะก็แม้จะยังไม่มีแพลนนะคะ
แต่ว่าอะไรก็ไม่แน่ไปฟังเสียงหน่อยค่ะ

ก็มีโอกาสแต่ยังเดี๋ยวดูก่อนค่ะ

คือมีกี่คนก็ได้นะคะเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่หน้าตาดี
ฉันเห็นในไอจีของคุณเจนสุดาปานโตเพื่อนเขาบอกว่า
อยากให้มีอีกเป็นคนที่สี่

เขาดีเนาะเขาเลี้ยงลูกไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อย

เราเหนื่อยคุณผู้ชม